ส่วนเรื่องพระก็มีทุกวันคุณผู้ชมฮะ แล้วมีคารวาสไปเจอพระรูปนี้อยู่ในห้างดังเลยนะ
นนทบุรีอะไรตรงเอวอะหลวงพี่อะไรอะอะไรตรงเอวอะ
อะไรอะ
พระเอาพระอะไรพกปืนด้วยตายดิอย่างนี้ โอ้ยตายตายตายตายตายเอา เดี๋ยวถ่ายรูปเลยนะ เอาเดี๋ยวค่อยออกมาปืนจริงปืนปลอมหรือยังไงอะไรอธิบายดิ เอามาทำอะไรหลวงพี่ เราเป็นพระเราต้องไอ้นี่แล้วนะ ทางโลกทางอะไรนะ ปืนมีทะเบียนไหมหลวงพี่ โอ้ยที่เอวท่านจะมีอะไรก็รัดประคตไง ไม่ใช่อะสิพี่เบิร์ต
อะไรอะ รัดประคตอะใช่แต่ไอ้ที่เหน็บมาด้วยน่ะปืนนะ
ปืนจริงหรือปืนปลอมเดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ตำรวจสืบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีเนี่ย
รับแจ้งมาก็เลยต้องมาคุมตัวพระอาคมคำพมัยอายุสามสิบปีครับเป็นพระลูกวัดของวัดในจังหวัดนนทบุรี
ปืนที่ท่านพกอยู่เป็นจุดสามสองนะหนึ่งกระบอกแล้วก็มีกระสุนด้วยสามนัด
ไปคุมตัวพระอาคมได้ที่ลานจอดของห้างดังเลยครับแถวแครายแล้วก็มีการนิมนต์พระอาคมกลับมาสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
ทีนี้มีคนแจ้งแจ้งตำรวจว่า ตำรวจ เจอหลวงพี่ท่านหนึ่ง ว่า
หลวงพี่รูปหนึ่งเนี่ยนะพกปืนมาเดินอยู่ในห้างเนี่ยตำรวจไปดูหน่อยไหม
ตำรวจก็เลยมาเลยครับ สอบสวนพระอาคมท่านอ้างว่าซื้อปืนมาจากเพื่อน
ราคาสามหมื่นอันนี้น่าจะปืนจริงแล้วละมั้งเนี่ย
ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้บวช อ๋อ พอบวชได้หนึ่งพรรษา
และคิดว่าจะไม่ศึกแล้วก็เลยไปทำเรื่องคืนห้องพักแล้วก็ขนของออกมา
ก็เลยพกปืนมาด้วย ปืนที่เก็บไว้ในห้องก็เอามาด้วย
กำลังจะไปฝากไว้ที่น้องให้โยมน้องให้เก็บรักษาไว้
ดันมาเจอตำรวจรวบตัวไว้ซะก่อนครับ
เป็นเป็นปืนใครอะพี่ ปืนผม ปืนผม พกพกเอาไปไหนอะ
ผมเอาไปคือว่าที่บ้าน ไม่ได้อยู่แล้วครับ
ก็เลยมาเก็บไว้ที่วัด เอามาเก็บไว้ที่ตัวเลย
ให้ฝากน้องครับแต่ก็มากลางทางก่อน
พอเจอพระพกปืนแบบนี้ครับตำรวจก็ ต้องนิมนต์ อ่า
แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าดำเนินคดีข้อหา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตกับโอ้โหศักดิ์เต็มตัว
แล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน

โดยไม่มีเหตุอันควรดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ก็ลาจากการเป็นพระเรียบร้อยครับคุณผู้ชม